ผมพาไปที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างนะครับ
เพราะว่าที่นั่นผมจะพาไปเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัฐ
บรรยากาศการเที่ยวเขื่อนในช่วงหน้าหนาวในช่วงอากาศเย็นแบบนี้โอ้โหดีนะ

เขื่อนนี้จะเป็นพื้นน้ำและเขาตอนเช้าก็จะมีหมอกอยู่บนพื้นน้ำ
ปริ่มนะฮะโอ้โหพาคุณผู้ชมไปดูภาพกันเลยดีกว่าฮะ

นี่เราค่อยใช้เครนใช้โดรนถ่ายภาพให้คุณผู้ชมเห็นที่เขื่อนอุบลรัฐแห่ง นี้ ค่ะ
ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ตลอดทั้งวันมีนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และก็จังหวัดต่าง

เนื่องจากสภาพอากาศเริ่มเย็นลงนะครับ
โดยนักท่องเที่ยวให้ความสนใจชมความงามของเขื่อนอุบลรัฐ
หลังจากปริมาณน้ำเต็มเขื่อน
อกจากนี้นักท่องเที่ยวยังมีโอกาสได้ชมการเปิดประตูระบายน้ำ
เพราะว่าจะเปิดเฉพาะช่วงที่จำเป็นเท่านั้น
แล้วก็นักท่องเที่ยวบางคนก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจ

บางคนก็ศึกษาเรียนรู้เรื่องของเขื่อนนะครับค่ะ

จนกระทั่งมาเปิดอีกครั้งในปีนี้

แล้วก็ลดปริมาณน้ำที่ท่วมพื้นที่นาข้าว
ของเกษตรกรบริเวณต้นน้ำนะครับ
ก็ทำให้มีน้ำไหลออกมาจากเขื่อน
มีสายน้ำที่เป็นแบบนี้นะครับ

ใช่นะฮะนักท่องเที่ยวบอกว่าตั้งแต่เขื่อนอุบลรัฐมีน้ำเต็มเขื่อน
ทำให้ทัศนียภาพสวยไหมล่ะคุณ

แล้วก็ประกอบกับในช่วงกลางวันอากาศไม่ได้ร้อนจัดนะฮะ

ดังนั้นเราเลยเก็บทั้งภาพมุมสูงมุมล่างมุมมองธรรมดา

ภาพเมื่อสักครู่นี้ก็มีประชาชนนะ
ไปปิกนิก เอาเสื่อ ไปปู เอาอาหารไปรับประทานกัน เออใช่
ที่ใต้ต้นไม้ที่สนามย่า